มาดูเรื่องเศร้าแล้วก็เรื่องสลดที่เกิดขึ้นอีกหนึ่งเรื่องนะคะ
เป็นกรณีที่นักเรียนเทคโนกรุงเทพ ไปก่อเหตุแทงน้องมหกโรงเรียนปทุมคงคา
เสียชีวิตภายในรถเมย์สายหนึ่งแปดศูนย์ วิ่งเซ็นทรัลพระรามสามไปที่รามสอง
คือน้องเนี่ยตอนแรกที่โดนแทงเนี่ยคุณผู้ชมยังไม่เสียชีวิตทันทีนะ

คือน้องยังสามารถที่จะโต้ตอบกับเจ้าหน้าที่ได้ค่ะ

คุณผู้ชมอยากให้ไปดูวินาทีที่น้องพยายามโต้ตอบกับเจ้าหน้าที่กันหน่อยค่ะ
เนี่ยค่ะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นช่วงเย็นตอนที่น้องเนี่ยเลิกเรียนแล้วก็จะกลับบ้านนะคะ
แล้วก็ไปประสบเข้ากับผู้ก่อเหตุซึ่งเป็นนักเรียนเทคโนกรุงเทพนะคะ
เข้ามากันสองคนกับแฟนนะก็ปัญหานิดเดียวค่ะ

คือน้องไปนั่งข้างหลังแล้วก็บอกว่าให้ไปย้ายไปที่นั่งที่อื่น
สุดท้ายทะเลาะกันแล้วก็คว้ามีดมาแทงเนี่ยนะคะ
ก็พยายามที่จะช่วยเหลือน้องที่ถูกแทงก็คือน้องก้าว
เป็นน้องนักเรียนชั้นมหกโรงเรียนปฐุมคงคา
ถูกสองนักเรียนเทคโนโลยีกรุงเทพเขาเป็นแฟนกัน
รุมทำร้ายแล้วก็ใช้มีดจ้วงแทงจนได้รับบาดเจ็บ

คลิปนี้คุณผู้ชมเมื่อสักครู่จะเห็นเลยนะคะว่าตอนที่เจ้าหน้าที่ไปช่วยเนี่ย
น้องก้าวคนที่ถูกแทงยังมีสตินะคะ
แต่ว่าตามร่างกายน้องเนี่ยเต็มไปด้วยบาดแผลแล้วก็เลือดไหลไปกองอยู่กับพื้น
ขณะนั้นกู้ภัยแล้วก็ตำรวจพยายามที่จะเข้าไปช่วยนะคะไปปฐมพยาบาลเพื่อช่วยเหลือ
มีบางจังหวะนะถ้าเกิดว่าในคลิปคุณผู้ชมสังเกตดีแล้วก็พยายามฟังเนี่ยนะคะ
น้องพูดว่าผมหายใจไม่ออกพยายามที่จะโต้ตอบกับเจ้าหน้าที่
ในที่สุดแล้วตำรวจบอกว่าท่าไม่ดีแล้ว
ก็เลยตัดสินใจนำตัวน้องก้าวส่งโรงพยาบาลเทพธาริน
ซึ่งอยู่ใกล้ที่สุดเพื่อช่วยชีวิตน้องแต่ว่าสุดท้ายน้องเนี่ยคือเสียเลือดเยอะ
นพิษบัตรแผลไม่ไหวนะคะก็น้องเสียชีวิตในเวลาต่อมาค่ะ
ทีนี้นักข่าวของเรานะคะคุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี

มือ หลังจากนั้นไม่นานค่ะเวลาก็ไล่เลี่ยกันเนี่ยนะคะ
ไปรับเด็กปฐุมคงคา
ก็คือคนที่ถูกแทงแล้วก็เสียชีวิตนะคะ

ซึ่งเป็นป้ายสุดท้ายก่อนที่จะขึ้นทางด่วน
เดินไปนั่งเบาะเดียวกับคนก่อเหตุ

นั่งฝั่งซ้ายส่วนน้องที่โดนแทงเนี่ยนั่งฝั่งขวา
แต่ปรากฏว่าคนที่ก่อเหตุบอกว่าให้ไปนั่งที่อื่น
แล้วสุดท้ายก็มีเรื่องชกต่อยกันนะคะ
สุดท้ายแล้วเด็กเทคโนชักมีดออกมา
แล้วก็จ้วงแทงจนน้องได้รับบาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิตในที่สุดค่ะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครอบครัวเสียใจนะคะยังทำใจไม่ได้เลย

วันนี้ทางครอบครัวเองค่ะเดินทางไปรับศพน้องก้าว
ไปที่ภาควิชานิติเวชศาสตร์โรงพยาบาลจุลาลงกร
โดยแม่แล้วก็พี่สาวยังอยู่ในอาการเศร้าโศกอยู่เลยค่ะ
พี่สาวเนี่ยเล่าให้ทีมข่าวฟังว่า
เมื่อวานตัวเองไปส่งน้องก้าวเพื่อสอบที่โรงเรียนแห่งหนึ่ง
แต่ว่าน้องชายขอกลับเอง
หลังสอบเสร็จเนี่ยประมาณสักสี่โมงเย็น
น้องยังไลน์มาบอกเลยค่ะว่าเนี่ยสอบเสร็จแล้ว
และกำลังจะรอรถเมษายหนึ่งแปดศูนย์เพื่อกลับบ้าน

มารู้ข่าวอีกทีตอนที่กู้ภัยโทรมาบอก

ก่อนหน้านี้ก็ไม่ได้มีรางบอกเหตุอะไรด้วย
ก็เลยครอบครัวบอกว่ายังทำใจ
คือมันปุบปับมากเลยยังทำใจไม่ได้เนี่ยนะคะ

เบื้องต้นตำรวจดำเนินคดีสามข้อหานักด้วยกัน
ก็คือ หนึ่ง ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
พกพาอาวุธมีดไปในที่ทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
และสามข้อหาพกพาอาวุธมีดโดยไม่ได้รับอนุญาต
อ้าวแล้วถามว่าทำไมถึงไปแจ้งข้อกล่าวหาฆ่าคนตายโดยเจตนา
เพราะว่าโทษมันก็หนักอยู่เนี่ยนะคะ
เพราะตำรวจบอกว่าเนื่องจากว่าไปดูจำนวนแผล
แล้วก็จำนวนจุดที่คนก่อเหตุเนี่ยพยายามที่จะใช้มีดจ้วงแทงเนี่ย

ถ้าป้องกันตัวอาจจะแผลหนึ่งหรืออาจจะเฉียว

จ้วงแทงสักประมาณสิบแผลด้วยกันเนี่ยนะคะ
หวังผลคือต่อชีวิต
ตำรวจเขาก็เลยมีการแจ้งข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนานะคะ
จากนี้ไปก็จะมีการสอบปากคำเพิ่มเติมร่วมกับสหวิชาชีพ

ส่งตัวไปให้สถานพินิษฐ์และคุ้มครองเด็ก
เพื่อควบคุมตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ